คุณผู้ชมคะเรามาตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ

ตอนนี้ท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านดรภูเวียงประคำมิน

สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ ค่ะ
เราได้รายงานคุณผู้ชมตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา
ฉบับที่เก้าช่วงสี่โมงเย็นไปแล้วนะคะ
ว่า สาม สี่ ห้า มกราคมปีนี้จังหวัดไหนต้องเฝ้าระวังยังไงบ้าง
ดังนั้นณตอนนี้ค่ะท่านอธิบดีอยากจะเตือนอะไรยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนก็ส่งข้อความเข้ามาว่าฝนอาจจะยังไม่ตก
อาจจะไม่รู้สึกว่ามันกระทบยังไง
ณตอนนี้พายุอยู่ตรงไหนและต้องเตือนยังไงคะ
ครับ คือต้องขออนุญาตนำเรียนว่า มันยังไม่มานะฮะยังไม่ถึงนะฮะ ครับ ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนก็บอกว่ามีการเตือนอะไรกันบ้าง
มากแต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลยจริงตอนนี้มันมันยังไม่ถึงที่ท่านอยู่นะ
เมื่อประมาณช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย จากเรด้าของเรานะครับ
ที่ที่สงขลากับที่ทางนราธิวาสเนี่ยเราจับกลุ่มคนได้แล้ว
แล้วก็มีลักษณะของกลุ่มฝนนี้เข้ามาแถวนราธิวาสแล้วก็ปัตตานีแล้วนะครับครับ
แล้วก็มีเริ่มตกมาช่วงเย็น
เพราะฉะนั้นใน ตั้งแต่ช่วงนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะพยายามจะ
เดี๋ยวกลุ่มฝนก็จะขยับเข้ามาเรื่อยๆวันพรุ่งนี้สิวันพรุ่งนี้วันที่สามนะครับค่ะ
วันที่สามในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราคาดว่า
พายุลูกนี้เนี่ยจะศูนย์กลางของมันเนี่ยจะเคลื่อนเข้าสู่ อ่าวไทย
เมื่อเคลื่อนเข้าสู่อ่าวไทยเนี่ยลักษณะของกลุ่มแบนของมันแบน
เมฆหรือว่ากลุ่มของเมฆเนี่ยมันจะเข้าปกคลุมเข้ามา
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันจะเริ่มเห็นชัดเจนตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะวัน
สามเนี่ยโดยจะมีฝนตกหนักเข้ามาก่อนนะครับ
มีฝนตกจริงต้องขออนุญาตนำเรียนนิดนึงนะครับ
เผื่อพี่น้องประชาชนหลายๆท่านที่ฟังอยู่จะได้เข้าใจ
ก็คือว่า ได้มีคนเข้าใจผิดนะครับว่า
โอ้ฝนตก สามร้อยมิลลิเมตรตลอดวันเลยอย่างเงี้ย

มันก็อย่างนี้ไม่ไหวนะฮะ จริง ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการ
ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองเนี่ย

ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าวันนี้ถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้
หมายความว่าตกตุ้มเดียวสองร้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่ ค่ะแต่
เราคงไม่ได้บอกอย่างนั้น

ลักษณะของ พายุโซนร้อนลูกนี้เคลื่อนตัวเข้ามา
ในบริเวณอ่าวไทยของเราเนี่ย

ทำให้บริเวณภาคใต้ของเราตั้งแต่ใน
แต่พอวันที่สี่เนี่ย ผลกระทบของมันโดยมีฝนตกหนักเนี่ย
มันก็จะเริ่มแผ่ขึ้นมาข้างบนด้วย

ท่านท่านอธิบดีครับที่ว่าจะเข้าตั้งแต่วันที่สามพรุ่งนี้เนี่ย
จะเป็นช่วงไหนฮะเช้าบ่ายเย็นหรือว่ายังไงฮะ
หรือว่าจะเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนฮะที่จะถึงฝั่งขึ้นฝั่ง
ยังไม่ถึงฝั่งวันที่สามพรุ่งนี้เนี่ย
หมายถึงอันที่เราคุยกันเวลาเรา ขึ้นฝั่งหรือไม่อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้คือฝน
เราจะหมายถึงว่าศูนย์กลางของมันก่อน นะครับ แต่ว่าแต่ว่าฝนเนี่ย อืมครับ
ในวันพรุ่งนี้เนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วมันมันเริ่มเข้ามาแล้วนะนะ ครับ
จะมีฝนล้ำหน้าเข้ามาก่อนแล้ว นะครับโดยที่เรา
ขณะที่เราคุยกันเนี่ยก็แถวปัตตานีแล้วก็สงขลา บางส่วนนะครับ
แถวแถวทาง ตอนล่างๆนะฮะมันก็มีฝนตกแล้วอะ ครับ
เข้ามาแล้วแนวหน้าของมัน
คือฝนจะเริ่มตกตั้งแต่พรุ่งนี้ก็คือจะเริ่มตกไปเรื่อย
หนักไปจนถึงประมาณวันที่ห้ามกราคมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ตอนนี้เราคุยนี่มันก็ตกแล้วนะ แต่ว่าเป็นแถว นราธิวาสกับปัตตานี แล้วพายุครับ ครับครับ
แล้วลูกพายุลูกนี้มันจะสลายแบบไหนอะไรยังไงฮะท่านอธิบดีครับ
ผมมองว่าหลังจากที่มันขึ้นฝั่งนะฮะในวันที่สี่เนี่ยมันก็จะอ่อนกำลังลง ครับ
อ่อนกำลังลงหลังจากที่ ถ่ายเทพลังงานออกมาเป็นฝนเป็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่
มันอ่อนกำลังลงแล้วมันจะเคลื่อนต่อไปเรื่อยไปทางฝั่งตะวันตกก็คือเข้าไปทางระนอง
เข้าไประนองแล้วก็จากนั้นก็ลงทะเลไปอีกนะครับ ลงทะเลไปทางฝั่งอันดามัน ในวันที่ห้านะครับ ค่ะ ครับ
แล้วก็วันที่หกก็เคลื่อนออกไปห่างเราไปเรื่อยๆ ถ้าเป็น ลักษณะอย่างนี้พอวันที่ อ๋อ
เนี่ยอาจจะมีผลกระทบ ในภาคใต้ฝั่งตะวันตกของเราอยู่อย่างเช่นระนองพังงาภูเก็ตอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
แต่พอ วันที่หกนี้มันห่างไกลออกไปแล้วเนี่ยผลกระทบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนตกหนักคลื่นลมแรงต่างก็ลดลง ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีการแชร์ภาพอย่างที่เกาะสมุยเนี่ยค่ะ
ควรจะต้องขนาดนั้นเลยไหมคะท่านอธิบดีคะ
เขามองว่าอย่างนี้อาจจะเป็นไปได้ว่า ทาง ช่วงช่วงเวลามันฝนตกนะฮะ
มันจะกินเวลาอย่างวันที่สามใช่ไหมตกทั้งวันอย่างเงี้ยตก ทั้งวันค่ะ ครับ
แล้วก็วันที่สี่ก็จะมีฝนตกหนัก อย่างเงี้ยมันมันก็
เอาเรามองในแง่ดีก็คือว่าจะออกไปซื้อของก็ลำบากไง
ออกไปมันฝนตกก็ไปลำบากจะจะขับรถขับลา
มันก็ไม่สะดวกเพราะฝนมันตกหนักอย่างเนี้ย อย่างวันนี้ยัง
ไปได้อยู่เนี่ยเราก็เอาไปซื้อมาเตรียมไว้สัก สอง สองวันสามวันนะครับอืม ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารที่สามารถที่จะอยู่ได้ประมาณสองสามวัน
พอวันที่ห้า มันก็ขึ้นฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทางสมุยเองก็เริ่มโล่งแล้วล่ะเริ่ม ดีขึ้นครับ
วันที่หกมันไปเลยตอนนี้ทางบ้านเราก็ทุกๆพื้นที่ก็ถือว่าดี ขึ้นหมด ครับก็คือหลัง
หกมกราคมก็คือจะโล่งแล้วใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอิทธิพลของพายุโซนร้อนปลาบึกที่จะเข้ามาทางเราเนี่ย
จะมีอิทธิพลทำให้เกิดก็คือฝนตกหนักเท่านั้นใช่ไหมฮะ
จะไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหทำให้ บ้านพังบ้านถล่มดินถล่มอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมฮะ
ครับมันมีมันมีสองสามปัจจัยนะ หรือสองสามอย่างที่เราจะต้องเฝ้าระวัง ครับ
หนึ่งคือฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ในลักษณะแบบนี้มัน ผลกระทบอีกอย่างหนึ่ง
มันจะทำให้เกิดน้ำท่วมใช่ไหมฮะ เอ่อถ้าตกเยอะๆเนี่ยแนวบริเวณ ครับ
จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นแนวเดิมที่เคยมีน้ำท่วม อยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าจะลดลงบ้างก็ตามเนี่ย ฝนตกมาใหม่น้ำมาใหม่มันก็จะท่วมได้เร็วกว่าที่อื่น
ครับ อันที่สองพายุก็คือพายุนั่นแหละก็คือลมแรงนะ ครับ จุดที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็เป็นห่วงมาก ค่ะ
อันหนึ่งก็คือเรื่องของลมแรงนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ได้ประสานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ป้ายโฆษณาอะไรต่าง

ให้สนิทที่มันไม่แข็งแรงก็ตอก

นะครับส่วน ที่สามที่จะต้อง ค่ะ
เป็นผลกระทบของมันก็คือเรื่องของคลื่น

ในวันที่สามถึงวันที่ห้า

พี่น้องชาวเรือหยุดได้ก็หยุด
สองวันนี้นะฮะให้หยุดเลยไม่ต้องออกไป ค่ะครับ

คลื่นมันจะขึ้นไปประมาณถึงสามเมตร

มันอาจจะขึ้นไปได้ถึงห้าเมตรกว่า
หรือมากกว่าห้าเมตรได้ ครับอ่า

เริ่มหมุนกันมาตั้งแต่

มันเป็นลักษณะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเล็กนะฮะ
มีลักษณะของฝนตกมาซึ่งเราก็มองดูแล้วว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ธรรมชาติของมันที่จะมาในช่วงนี้นะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามอาจจะเป็นไปได้อาจจะมีความเชื่อมโยงกันว่า
มันเป็นไปได้ไหมว่าเป็นเพราะว่าอุณหภูมิของโลกในช่วงนี้มันมันมันร้อน
ในขณะเดียวกันก็ประกอบกับจังหวะนี้เนี่ย
ลักษณะของเอลนิโยอ่อนมีสัญญาณเกิดขึ้น นะครับ
ว่ามันจะมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่
อันนี้เราก็เดี๋ยวต้องให้ทาง นักวิจัยของเราทำการวิจัยต่อไปนะครับ
เดือนมกราคมพายุจะเข้าไปบริเวณภาคใต้
แต่เห็นว่าปีนี้อากาศจะแปรปรวน
อาจจะเจอพายุอีกหนึ่งถึงสองลูกเหรอคะบ้านเรา

เพราะว่าจริงแล้วหน้าพายุหน้า
อะไรที่มันเป็นธรรมชาติของเราจริงเนี่ย
มันจะอยู่ในช่วงประมาณสัก
พฤษภาถึงถึงพฤศจิกา
ในปีหกสอง ก็ยังก็ยังขวางหน้าเราอยู่
เดี๋ยวเราก็เข้าสู่ฤดูฝนในเดือนพฤษภา
กรกฎาเดือนสิงหาตุลาพฤศจิกา
ในช่วงเดือนนี้สิงหากัญญาตุลา

อาจจะมีเข้ามาทางด้านภาคเหนือ

ค่ะขอบพระคุณท่านอธิบดีนะคะขออนุญาตสอบถามเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ
ท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะดรภูเวียงประคำมิน
คุณผู้ชมก็ตรวจสอบเพิ่มเติมได้นะคะในประกาศเตือนภัยเว็บไซต์
สายด่วนพยากรอากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ